ก่อนหน้านี้นะคะมีการเปิดเผยรายชื่อบัญชีของข้าราชการ
แล้วก็มีการปลดเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะรอการสอบสวนว่ามีความผิดจริงหรือไม่นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาขีดเส้นใต้เมืองไทยถึงกรณีนี้
ว่ามีการพูดคุยถึงกรณีที่หัวหน้าคอสชเตรียมที่จะคืนตำแหน่งให้กับข้าราชการบางส่วน
หลังจากการที่สอบสวนออกมาแล้วไม่พบว่ามีความผิดจากกรณีนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะจะมาพูดคุยขีดเส้นใต้หรือถึงเรื่องของความคืบหน้าการทวงคืนผืนป่าด้วยนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณดาวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เกือบสองปีแล้วนะครับสำหรับการ ปฏิบัติหน้าที่ของคสช.และรัฐบาลภายใต้คสช.
ที่ผ่านมา เรื่องที่คุณดาวเกริ่นเมื่อสักครู่เนี่ย
จริงๆถ้าย้อนกลับไปได้ก็คือว่าลองนึกดูสิครับว่าสถานการณ์หลังจากมีการยึดอำนาจใหม่ๆ
ตอนนั้นคสช.ได้สั่งย้ายข้าราชการหลายคนครับ
ระดับประหลัดกระทรวงหลายคนระดับอธิบดีหลายคน
เหตุผลในการย้ายตอนนั้นมีเรื่องเดียวครับ
บอกว่าเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น
ยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหาเลย
นี่ผ่านไปเกือบสองปีแล้วนะครับ
ข้าราชการที่ถูกย้ายเหล่านั้นก็ยังไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าถูกแขวน
เอาถัดมา หลังจากนั้นก็มีการประกาศใช้มาตรา สี่สิบ
การประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่ ย้ายข้าราชการอีกสองล็อตมั้งครับ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเหตุผลในการย้าย
พูดในธรรมนองว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการทุจริตคอลลับชั่น
ทวนอีกทีนะฮะชุดแรก ระดับประหลัดกระทรวงอธิบดี
ไม่มีการตั้งข้อกล่าวหา
ย้ายไปด้วยเหตุผลว่าเพื่อให้ประสิทธิภาพของการทำราชการดีขึ้น
ก็แปลว่าถ้าคนเก่าอยู่แล้วมีปัญหาแต่ไม่พูดถึงเรื่องว่าใครมีทุจริต
ตอนหลังย้ายด้วยมาตรา สี่สิบสอง
ย้ายด้วยมาตราสี่สิบสี่นี่ เป็นที่เข้าใจกันว่า
เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่อง ทุจริตคอร์รัปชัน ในหน้าที่
ทีนี้เกือบสองปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นยังไงครับ
ชุดแรกที่ย้ายไปโดยไม่มีข้อกล่าวหานั้นเนี่ย
ไม่มีใครไปสอบไปถามเลยครับว่า เขาทำผิดอะไรหรือไม่ยังไง
ไม่มีการสอบสวน ไม่มีการเชิญมาให้ข้อมูล
ก็แขวนไว้อยู่อย่างนั้นนะครับ
แต่ว่าชุดหลัง ที่ใช้มาตราสี่สิบสี่เข้าไป โยกย้ายเนี่ย
อันนี้มีครับ มีเชิญไปพูดมีเชิญไปคุยมีเชิญไปให้ข้อมูล
แต่ว่านี่จะถึงสองปีแล้ว
หัวข่าวที่ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย

ว่าขณะนี้เนี่ย ได้เตรียมการที่จะ คืนตำแหน่ง
ให้กับข้าราชการบางคน

แต่ว่าสิ่งที่ ข้าราชการเขาเรียกร้องกันก็คือว่า
ถ้าผิดก็ดำเนินลง
ลงโทษ ไปตามแก่เหตุผลก็ไม่ว่าอะไร
แต่คนที่เขาคิดว่าเขาไม่ผิด แล้วย้ายไปแขวนไว้อย่างนั้นเนี่ย
อีกไม่กี่เดือนเขาจะเกษียณข้าราชการแกเกษียณอายุไปอีกหลายคนแล้วนะครับ
เขาก็ไม่อยากจะเกษียณไปในสภาพที่ว่า มีตำหนิ มีตำหนิ
เกษียณไปโดยการมีตำหนิ ไม่สง่างาม
ตอบคำถามลูกหลานลำบาก ว่าพ่อปู่ตาไปทำอะไร
ถึงต้อง ถึงต้องถูกจับแขวนจนกระทั่งเกษียณ
ฉะนั้นสิ่งที่ในแวดวงข้าราชการเขาเรียกร้องถึงคสช.ถึงรัฐบาลก็คือว่า
ให้เร่งดำเนินการสอบสวน ซึ่งก็ไม่น่าจะยากหรอกครับ
ไม่น่าจะเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรมาก ถ้าไม่ผิด คืนตำแหน่งให้เขา
ถ้าผิดก็ดำเนินการลงโทษ ดีกว่าปล่อยไว้อย่างนี้จนกระทั่งเขา
เกษียณอายุคาเก้าอี้ ที่ถูกแขวนไว้แล้วไม่รู้จะทำอะไรไม่มีงานทำ
ข่าวที่รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เมื่อวานก็ถือว่า
ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ มันจะได้ชัดเจนสักที
ไม่งั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกครับ คนที่เขาทำงานมาค่อนชีวิต
แล้วเขาถูกย้าย แล้วไปแขวนไว้แล้วต้องเกษียณอายุราชการไป
โดยไม่กลับมาในตำแหน่งเดิมเนี่ย มันทำร้ายกันมากพอสมควรล่ะครับ
ในชีวิตราชการนั่นก็เรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งที่คนถามกันมากก็คือเรื่อง การทวงคืนผืนป่าครับ
จำได้ไหมครับ หลังจากมีการยึดอำนาจคอสชใหม่ๆเนี่ย
คสชยึดอำนาจใหม่ๆตั้งรัฐบาลใหม่
สิ่งหนึ่งที่คอสชทำและถูกใจประชาชนมาก
ก็คือมีกองกำลังร่วมกันระหว่าง ตำรวจ ทหารฝ่ายปกครอง
บุกไปยึดทวงคืนผืนป่าที่นั่นที่นี่
ลายใหญ่ลายเล็กโดนหมด โดยเฉพาะรายใหญ่
หลายรายนะครับที่เป็นข่าวหน้าหนังสือพิมพ์
ว่าดำเนินการมาไม่ถูกต้อง เป็นที่หลวง
ได้กรรมสิทธิ์มาไม่ถูกต้อง
ทำรีสอร์ทเยอะแยะไปหมด

เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่มีอำนาจพิเศษของคอสช.
ไม่มีอำนาจพิเศษของรัฐบาลไม่ใช้มาตราสี่สิบ
การที่จะไปทำอย่างนี้ยุ่งยากมากเพราะว่าต้องเดินตามกฎหมาย
แล้วกฎหมายเนี่ยกว่าจะใช้กฎหมายไปดำเนินการได้ใช้เวลานานมาก
ฉะนั้นเมื่อมายึดกันเห็นกันจะอย่างนี้
สังคมสังคมชอบใจนะครับให้กำลังใจนะครับ
ปีกว่าที่ผ่านมาเกือบสองปีแล้ว
แต่คำถามที่สังคมยังไม่ได้ยินคำตอบเลยก็คือว่า
ที่ไปยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้เนี่ย
ที่จริงแผ่นพื้นแผ่นดินมันก็อยู่อย่างเก่าอะครับ
แต่ว่าที่บอกว่าไปยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้
ทำอะไรกันไปถึงไหนครับ

ปีกว่านี้ไม่มีคำอธิบายเลยว่า
รายที่นั่นดำเนินการไปถึงไหน
ขณะนี้ขั้นตอนกำลังทำอะไรอยู่
กำลังรวบรวมสำนวนส่งฟ้องศาล
หรือยังไง เรื่องไปถึงไหน
ที่ ภูเขาลูกนั้นลูกนี้
จังหวัดนั้นจังหวัดนี้แต่ละเรื่อง
โคศกหรือทีมของคอสช.
ช่วยทำความจริงออกมาหน่อยได้ไหมครับ
ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยที่ไปยึด

สมมุติว่าที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้

อยู่ระหว่างการรวบรวมคดี
อยู่ในระหว่างขั้นตอนการสอบสวน
หรืออยู่ในขั้นตอนที่ว่าส่งไปอายการแล้ว
อายการกำลังรอที่จะส่งฟ้องศาลอยู่

ว่าแต่ละกรณีแต่ละกรณีไปถึงไหน

แต่ถ้าเขาผิดก็ควรจะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง
เพราะจำได้ไหมครับว่าตอนที่ไปยึดเนี่ย
เจ้าของเขาเขาบอกว่าเขาได้มาโดยถูกต้อง
รายใหญ่ที่คนนึกกันออกก็เช่น
ที่ปากช่อง อ้าวที่เขาใหญ่
อ้าวที่เขาใหญ่นั้นสองสามลายรายใหญ่ทั้งนั้น

แต่ว่ามาถึงป่านนี้
ไม่มีใครรู้ ว่าแต่ละเรื่องนั้นไปถึงไหน
ที่ภูเก็ต โอ้ยที่ภูเก็ตก็ตื่นเต้นกันใหญ่
อุทยานสิรินาถอะไรนั่นนะ แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาเรื่องก็เงียบไปหมด
สังคมเขาแคลงใจว่าถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วพอถึงจุดหนึ่ง
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และทุกอย่างกลับไปอย่างเดิมอีก
ก็แปลว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฉะนั้นนี่คือสองเรื่องที่คิดว่าคสช.หรือรัฐบาลจะต้องเร่งทำ
เรื่องที่หนึ่งคืนความชอบธรรมให้กับข้าราชการที่เขาไม่ผิด
และเขากำลังจะเกษียณอายุอยู่ในไม่กี่เดือนข้างหน้า
ถ้าเขาผิด ก็ดำเนินการลงโทษ ตามโทสานุโทษที่เขาควรจะได้รับ
แต่ถ้าเขาไม่ผิด ไปกักไปขังไว้อย่างนี้ไปแขวนไว้ลอยๆอย่างนี้
เขาก็เกษียณไปโดยมีมณฑินและมีตำหนิ
กับเรื่องการทวงคืนผืนป่า ที่คลึกโครมมากและประชาชนให้กำลังใจกันมาก
ช่วยทำออกมาเลยแต่ละคดีใหญ่ๆทำอะไรไปถึงไหน
สุดท้ายวันนี้อยากจะปิดท้ายเรื่องของโลกออนไลน์หน่อยครับ
สังคมออนไลน์ถ้าขาดสติแล้วไม่ยั้งคิด แล้วไม่กรองให้ดี ทำร้ายคนไปเยอะแล้วครับ
ล่าสุดจะให้เห็นภาพในจอ เขาโพสต์ภาพนี้กันครับ
ภาพที่น้องเมย์ เข้าพบ อดีตนายกรัฐมนตรี คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
เป็นรูปเก่าแท้เลยครับ เป็นรูปเก่าที่เธอไปแข่งขันมาคราวที่แล้ว
แล้วก็เข้าพบนายกเข้าพบรองนายกเข้าพบใครต่อใคร
แต่เอามาโพสต์กันใหม่ แล้วเขียนข้อความว่า
ที่แท้ก็รู้ว่าน้องเมย์เป็นฝ่ายแดงอะไรทำนองเนี้ย
ว่อนอยู่ในสังคมออนไลน์ ฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของการขาดสติ
แล้วคนที่ได้รับมาก็ไม่ได้ยังคิดหรอกครับ ว่านี่เป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่
แล้วก็ส่งต่อเพราะคิดว่าการส่งต่อเร็วนั้นเนี่ยมันเท่กว่า เดี๋ยวคนอื่นเขารู้ก่อนเรา
ฉะนั้นเรารู้ก่อน ต้องมีกี่กลุ่มกี่กลุ่มส่งให้หมด ก็ไปว่อนอยู่ในสังคมออนไลน์ อันนี้ถือว่าเป็นการทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเขานำชื่อเสียงมาแก่ประเทศชาติ ขาดสติจริงๆครับ
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ก็ทั้งกรองก็จะต้องกรองทั้งผู้ส่งสารเองและ ผู้รับสารเองนะคะใช่ครับครับ
ไม่งั้นไปทำร้ายจิตใจคนที่เขาโออุตส่าห์นำชื่อเสียงมากับประเทศชาติ ครับ